คุณผู้ชมครับมาดูกรณีที่ตำรวจไปรวบตัว
ทั้งเจ้าอาวาสวัดแล้วก็พระลูกวัดรวมถึงชาวบ้านเนี่ย

ทำอะไรกันเสพยาเสพติดครับ

ตำรวจสพอ่าวลึกบันทึกการจับกลุ่มพระวรวุฒิชูน้อยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดไพรสนตั้งอยู่ที่หมู่๓
ตำบลเขาใหญ่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
พร้อมพระลูกวัดอีกสามรูปแล้วก็ชาวบ้านอีกหนึ่งคน

ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่รับแจ้งว่า
มีการมั่วสุมเสพยาบ้าและพืชกระท่อมภายในวัด
ตำรวจสพอ่าวลึกก็ร่วมกับชุดปราบปรามยาเสพติดทัพเรือภาคสาม

เข้าไปตรวจค้นปรากฏว่าพบอุปกรณ์การเสพ
แล้วก็มียาบ้าสี่เม็ดแล้วก็พืชกระท่อมอีกจำนวนหนึ่ง
สอบสวนคารวาสก่อน สอบสวนนายสุภราช
ให้การว่าได้นำยาบ้ามาขายให้กับเจ้าอาวาส
และพระลูกวัดในวัดจริง
คารวาสนะญาติโยม ญาติโยมคารวาสญาติโยม
ขายยาบ้ากันถึงในวัดนี่แหละฮะขายให้พระด้วยนะครับ

ร่วมกันมียาเสพติดประเภทหนึ่งและประเภทห้า
ไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็ร่วมกันเสพยาเสพติดนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ได้นิมนต์เจ้าคณะอำเภออ่าวลึกมาลาศิกขา
ให้กับทั้งเจ้าอาวาสแล้วก็พระที่ถูกจับทั้งหมด
แล้วก็เตรียมส่งตัวดำเนินคดีต่อไป

จึงเหลือพระดีหนึ่งรูปเท่านั้นเอง
รูปถ้วน อยู่ในวัดนะฮะที่จังหวัดกระบี่นะครับ